สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไวพจน์ เพชรสุพรรณนะครับ
ปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบหก ยังแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าสบายมาก
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชแน่
เนย
เงย ยี่สิบเอ็ดมิถุนาที่ผมลาครั้งก่อน
แต่ที่บวชแน่นอน บวชกันตอนปีนี้
เพราะว่าแฟนแฟนบอกลาแทนให้ที
ไวยพจน์หวังดีลาให้ทั่วแดน

ใครหลาย ทุก

กุศล ก็ดีเหลือแสนถึงวัน กำหนดไว้พ้นลาแทนบอกไปทั่วแดนทั่วถิ่นเมืองไทยแทน
พร้อมทีมข่าวนะครับอยู่กับผมสิบสกุลแล้วก็คุณอรัชพรนะครับ
ต้นรายการเราเปิดบทเพลงของพ่อวัยพฤษไป
เพราะวันนี้ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการนะครับ
เพราะว่าเราสูญเสียบรมครูเพลงอีกหนึ่งท่าน
นั่นก็คือพ่อวัยพฤษนั่นเองนะครับ
ซึ่งพ่อได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งเพลงแหล่
แล้วก็เป็นผู้ที่ปลุกปั้นศิลปินนักร้องชื่อดังมาหลายคนด้วยนะครับ
คือต้องบอกว่าอาวัยพฤษเนี่ยเป็นตำนานจริงนะคะ
คือไม่มีใครไม่รู้จักเพลงไม่มีใครจำเสียงนี้ไม่ได้

เป็นอีกหนึ่งวันที่เราต้องสูญเสียศิลปินแห่งชาติไปอีกหนึ่งคน

บทเพลงแรกที่เราเปิดไปนั่นก็คือบทเพลง ยี่สิบเอ็ด มิถุนาขอลาบวชนะฮะ
ยังคงตราตรึงใจอยู่ในหูของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ที่เป็นแฟนของพ่อวัยพฤษนะครับ
วันนี้นะครับการออกมาเปิดเผยผ่านทางเพจวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ว่าพ่อวัยพฤษนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
เพราะว่าลูกชายได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ
ว่าพ่อวัยพฤษซึ่งคือตำนานราชาเพลงแหล่ตัวจริง
และกว่า หกสิบ ปีที่พ่อวัยพฤษโลดแล่นในวงการเพลงครับ
สร้างสรรค์ผลงานมากมายหลายบทเพลงที่ประทับใจคุณผู้ชมมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงให้พี่บวชเสียก่อน
เพลงแบ่งสมบัติแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ได้ยินไปนะครับ
คือเพลง ยี่สิบเอ็ด มิถุนาขอลาบวช
ยังมีเพลงจิโกลาบวชแล้วก็เพลงจักรยานคนจนด้วยนะครับ
นาทีคุณพ่อเริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ท่านอดทนและสู้มากตอนนี้จากพวกเราไปแล้ว
และจะยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไปครับ
ขณะที่คุณเจมส์เพชรสุพรรณลูกชายของคุณพ่อวัยพฤษนะครับ
ก็ได้โพสต์ภาพสุดเศร้าเป็นการจับมือพ่อเป็นครั้งสุดท้ายภาพนี้ฮะ
พร้อมข้อความอาลัยรักว่าหลับให้สบายครับพ่อไม่เจ็บไม่ป่วยแล้ว
หลังจากการโพสต์นะครับมีแฟนเพลงศิลปินดาราลูกทุ่งเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจจำนวนมากครับ
เราเปิดประวัติของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณกันหน่อยนะครับ
พ่อวัยพฤษนั้นชื่อตั้งแต่เกิดบิดามารดาตั้งให้ก็คือชื่อพานสกุลนีนะครับ
เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
โดยได้เริ่มหัดร้องเพลงอีแซวซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่อายุสองขวบนะครับ
โดยได้หัดร้องตามแม่จนสามารถร้องเพลงอีแซวแล้วก็เพลงแหล่ได้อย่างคล่องแคล่วเมื่ออายุ สิบสี่ ปีนะครับ
จากนั้นได้หัดร้องลิเกกับคณะลิเกประทีปแสงกระจ่าง
พอพ่อวัยพฤษอายุ สิบหก ปีก็เข้าประกวดร้องเพลงเป็นครั้งแรกที่วัดท่าตลาดที่ตำบลวัดโบสถ์
อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเป็นเวทีแรกของพ่อวัยพจน์นะครับ
และครั้งนั้นพ่อวัยพฤษได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ในช่วงนั้นพ่อวัยพฤษสนใจร้องเพลงลูกทุ่งมาก
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีนักร้องลูกทุ่งแจ้งเกิดกันมากมาย
เช่นคุณชัยชนะบุญนโชธ
คุณไพรวัลลูกเพชรนะครับคุณชายเมืองสิง
กระทั่งคุณชัยชนะบุญโชธนี่แหละครับ
ท่านเป็นคนชักชวนให้พ่อวัยพฤษเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง
แล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะครับจากพานสกุณี
กลายเป็นวัยพฤษเพชรสุพรรณนับตั้งแต่นั้นครับ
พ่อวัยพฤษได้เข้ามาร่วมวงในฐานะนักร้องนำวงดาวกระจาย
และครูสำเนียงม่วงทองนะครับ
ได้แต่งเพลงให้ร้องแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก
นั่นก็คือเพลงให้พี่บวชเสียก่อน
แล้วก็ยังได้ขับร้องเพลงของนักแต่งเพลงผู้อื่น
อย่างเช่นคุณจิ๋วพิจิตรเช่นเพลงแบ่งสมบัติ
แล้วก็เพลง ยี่สิบเอ็ด มิถุนาขอลาบวชนะครับ
พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถรอบตัว
เพราะว่านอกจากจะร้องเพลงลูกทุ่งได้แล้วนะครับ
ยังสามารถร้องเพลงพื้นบ้านได้เกือบทุกประเภท
ทั้งเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือโดยเฉพาะการแหล่

ให้พ่อวัยพฤษนั้นเป็นราชาเพลงแหล่
เพราะว่ามีเพลงแหล่บันทึกแผ่นเสียงมากที่สุดในประเทศไทย
ยังสามารถแหล่ด้นกรอนสดได้อย่างไม่ติดขัดนะครับ
แล้วก็ยังเป็นหมอทำขวัญซึ่งได้รับการยกย่องเช่นเดียวกัน
ว่าเป็นหมอทำขวัญอันดับหนึ่งของเมืองไทยในปัจจุบันนะครับ
พ่อวัยพฤษยังมีความสามารถด้านของการแต่งเพลง
แล้วก็เป็นครูเพลงสำหรับนักร้องอีกหลายคนนะครับ
แต่งเพลงดังให้กับนักร้องหลายคน
เป็นผู้ปลุกปั้นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
โดยแต่งเพลงเพราะอย่างเพลงแก้วรอพี่

จนคุณพุ่มพวงนั้นได้เป็นราชินีลูกทุ่ง
ประดับวงการเพลงของเมืองไทยนะครับ
นอกจากนี้พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และก็ในบ่ายของวันนี้นะครับ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราชาเพลงแหล่พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณได้จากไปอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
มาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
คือต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวร้าย
แล้วก็เป็นข่าวช็อกหัวใจแฟนเพลงของอาวัยพฤษทุกคนเลย
รวมถึงศิลปินดารานักร้องตลกทั่วฟ้าเมืองไทยจริงนะคะ ใช่ครับ
หลายคนยังบอกเลยว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีเหล่าศิลปินดารา
ร่วมการเขียนไว้อะไรอาวัยพจน์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
คนแรกเลยค่ะนักร้องลูกทุ่งลูกหลานคนสุพรรณเหมือนกัน
คุณเป่าเป่าวลีพรพิมลก็บอกว่า

เอ็นดูเมตตาหนูเป็นลูกเป็นหลานชาวสุพรรณเหมือนกัน
ขอบคุณในเสียงเพลงที่มอบให้กับทุกคนตลอดมา
ส่วนคุณจ๊ะนงพนีคุณบอลเชิญยิ้ม
คุณหนุ่มกลานาย่งเชิญยิ้มแล้วก็คุณบุ๋มปนัดดา
ก็ร่วมกันโพสต์ภาพแล้วก็เขียนข้อความไว้อาลัยอาวัยพฤษ
กับการจากไปในครั้งนี้นะคะ
อีกหนึ่งคนถึงขั้นต้องออกมาไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
หลั่งน้ำตาคือกลั้นไว้ไม่ไหวจริงเลยเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
คุณเอกชัยเนี่ยโพสต์อะไรอาวัยพฤษ
แล้วก็ถึงขั้นต้องเปิดไลฟ์เนี่ยเช็ดน้ำตากันแบบนี้เลยว่า
คิดเลยว่าวันนี้มันจะมาถึงเร็วขนาดนี้
ผมกับพ่อผูกพันกันมาก

ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็อยู่อยู่
เห็นหน้าในเฟซบุ๊คว่าพ่อวัยพจน์เสียแล้ว

อ๋อ
ผมผูกพันกับท่านมาก แล้วก็รักท่านมาก
พ่อบอกว่าผมต้องไปเรียนทำขวัญนาค

ผมถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากที่สุด
คุณเอกชัยคือบอกเลยว่านี่คือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตนะคะ
อีกคนนึงที่ช็อกไม่แพ้กันเลยคือคุณยิ่งยงค่ะ

ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังที่ก็เรียกได้ว่าสนิทสนมกับคุณอาวัยพฤษ
เปรียบเสมือนเป็นลูกชายคนนึงเลยนะคะ
ทางทีมข่าวเราก็ได้มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไป
ผมรู้สึกเสียใจและก็เสียดายคน มีความสามารถอย่างคุณพ่อ
แต่คุณพ่อมีความสามารถหลากหลายอย่างมาก
หรือการพูดคุยคุณพ่อเป็นคนที่มี ความอัจฉริยะในตัวมากๆ
ในฐานะที่ผมก็เป็นลูกคุณพ่อคนหนึ่ง
ก็ขอให้ดวงวิญญาณคุณพ่อไปสู่สุคติ สู่ภพภูมิที่ดีนะครับคุณพ่อ
ส่วนบรรยากาศล่าสุดในโรงพยาบาลตากศิลป์นะคะหลังจากที่ทราบข่าวอาวัยพจน์เสียชีวิต
สาเหตุก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
เห็นว่าทางโรงพยาบาลมีการวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่อนข้างแน่นหนาค่ะครับ
โดยผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงจะต้องรออยู่ในเต็นต์หน้าโรงพยาบาล
แต่ว่าจากการสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยเขาบอกว่า
คือพอคุณอาวัยพฤษเสียชีวิตในช่วงเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาที
ถ้าเอาตามกฎของทางโรงพยาบาลแล้ว
เขาจะต้องรอเป็นระยะเวลาอย่างน้อยสองชั่วโมงนะคะ
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายศพลงมาจากชั้นแปด
ซึ่งเป็นหอผู้ป่วยวิกฤตอาคารสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์
มาที่ห้องนิรมัยหรือว่าห้องดับจิตเพื่อรักษาสภาพศพ
แล้วก็รอให้ญาตินำเอกสารมาติดต่อขอรับศพ
ออกไปบำเพ็ญกุศลในวันที่ สิบสาม มกราคมช่วงเช้าค่ะ ครับ
ซึ่งคุณแม่อรชรนะครับซึ่งเป็นภรรยาของพ่อวัยพฤษนะฮะ

เพื่อลงมาเก็บรักษาไว้ที่ห้องนิรภัย
ด้านหลังโรงพยาบาลตากศิลป์นะครับ
บอกว่าคุณพ่อป่วยจากอาการปวดหลัง
เนื่องจากเคยผ่าตัดที่บริเวณด้านหลังมาก่อนนะครับ

อาการของพ่อก็กำเริบขึ้นมานะครับ
จึงเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลธนบุรี
และมีการส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตากศิลป์
กระทั่งหลังปีใหม่ที่ผ่านมาอาการสุดลง
เนื่องจากปอดติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตลงในวันนี้นะครับ
คำพูดสุดท้ายของคุณพ่อที่ลูกสาวได้ยิน
คือเมื่อวันที่สองมกราคมคุณพ่อบอกแบบนี้ครับ

หลังจากนั้นทางโรงพยาบาลก็ห้ามญาติญาติเยี่ยม
เนื่องจากเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ

ทางญาติจะรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดวังน้ำเย็นที่ตำบลมะขามล้ม
ที่อำเภอบางปาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดนะครับ

กี่วันก่อนจะทำการชาปนกิจนั้นนะครับ
ทางญาติก็ต้องรอปรึกษากันก่อน
เนื่องจากจะมีพิธีรดน้ำหลวงอาบศพ
แล้วก็พิธีพระราชทานเพลิงศพด้วยนะครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอานะฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก

แล้วบอกเราเพิ่งจะสูญเสียพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณไป

คราวนี้ก็สูญเสียราชาเพลงแหล่อีกพ่อวัยพฤษนะฮะ